ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนอกจากจะอัดแน่นด้วยเนื้อหาข่าวและสาระเหมือนปกติแล้วนะคะ

เพราะว่าเป็นฉบับซึ่งจัดทำขึ้นเป็นที่ระลึก
งานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณ
ย้ำเวลานะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้
ซึ่งสามารถซื้อได้ตามแผงทั่วไปและร้านเซเว่นอีเลเว่นทั่วประเทศนะคะ
ฉบับวันนี้ความพิเศษ ยี่สิบห้า มกราคม คือจะมีการเปิดใจพระสองรูปด้วยกันนะคะ
รูปแรกเป็นพระสิทธิเอกคู่ใจหลวงพ่อคูณ
ส่วนอีกหนึ่งรูปตอนนี้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
ท่านนี้นะคะเป็นสิทธิเอกสืบสารปณิธานหลวงพ่อคูณค่ะ
นี่เป็นเนื้อหาสาระของประจำวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ ค่ะ
ส่วนฉบับที่หกก็คือวันที่ยี่สิบหกมกราคมนี้นะคะ
ก็จะเป็นภาพหลวงพ่อคูณกับลูกศิษย์คนดังบทสัมภาษณ์รำลึกถึงหลวงพ่อคูณ
แล้วก็พระเครื่องคู่ใจชุดที่หนึ่งด้วยนะคะคุณผู้ชมสามารถ
รถตามหาซื้อเป็นเจ้าของได้นะคะ ตามแผงหนังสือทั่วไปแล้วก็ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศค่ะ ส่วนบรรยากาศนะคะ ประชาชนที่เดินทางไปวางดอกไม้จันทร์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ยังคงมีปริมาณมากมีจำนวนมากเหมือนทุกวันที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องมีการจัดทำเต็นต์ขึ้นมา
เพื่อให้ประชาชนที่ยังเดินทางไม่ไปถึงจุดที่เป็นศูนย์ประชุม
ได้นั่งพักคอยก่อนเพราะว่ามีบริการรถรับส่งฟรี
ส่วนวันนี้ค่ะมีจิตอาสาน้ำใจงามนะคะ
มารับส่งนะคะสำหรับประชาชนที่จะเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์
ก็คือรับตั้งแต่รอบบริเวณมหาวิทยาลัย
เพื่อเดินทางไปที่จุดที่มีการวางดอกไม้จันทร์นะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะจากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะรายงานสดเข้ามาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
เชิญค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่ห้าแล้วค่ะ
ที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นเปิดให้เข้าวางดอกไม้จันทร์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ
ซึ่งวันนี้เองค่ะก็ถือว่ามีประชาชนหลั่งไหลมามากเป็นพิเศษเช่นกันนะคะ
ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นสังเกตตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้ค่ะ
ก็พบว่ามีประชาชนนั้นหลั่งไหลกันมาอย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งวันค่ะ
จะเห็นได้ว่ามีประชาชนหลั่งไหลเข้ามาร่วมวางดอกไม้จันทร์เป็นจำนวนมาก
ประชาชนได้ล้นออกมาด้านนอกต้องมานั่งรับประทานอาหาร
กันบริเวณริมทางเดินและใต้ต้นไม้
จากปกติเจ้าหน้าที่จะจัดเต็นต์สีขาว
ไว้รองรับเพื่อให้ประชาชนนั่งรับประทานอาหาร
หลังจากไปรับประทานอาหารมาจากโรงทาน
ขณะเดียวกันทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น
มีบริการรถบัสรับส่งจากศูนย์ประชุม
ไปยังสนามบินขอนแก่นสถานีรถไฟและบขศ.
รวมถึงมีรถบัตรรับส่งจากศูนย์ประชุม
ไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง

เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
โดยขณะรอรถก็ได้มีการตั้งเต็นท์
ให้ประชาชนนั้นพักคอยระหว่างรออีกด้วยค่ะ
นอกเหนือจากรถบัตรรับส่งฟรีแล้ว
ยังมีกลุ่มจิตอาสานำจักรยานยนต์

โดยเฉพาะกลุ่มบิ๊กไบท์ฉลามวัยร้าย
ที่นำบิ๊กไบท์กว่า ยี่สิบ คันสลับสับเปลี่ยนกันตลอดทั้งวัน
มารับส่งประชาชนที่มาร่วมวางดอกไม้จันทร์ค่ะ
นายสะสิทธิ์พลซักซ้ายและนายวีรศักดิ์ตุ้มพลา
ตัวแทนกลุ่มบิ๊กไบท์ฉลามวายร้ายเปิดเผยนะคะว่า

ในฐานะที่เป็นชาวขอนแก่นเองด้วย
ก็ได้รวมตัวกันนำจักรยานยนต์และจักรยานยนต์บิ๊กไบค์
มาจอดคอยรับส่งประชาชนที่มาร่วมวางดอกไม้จันทร์
ถือเป็นการทำความดีเพื่อทำบุญและอุทิศแด่หลวงพ่อคูณ
โดยเฉพาะนายวิรสักหนึ่งในตัวแทนกลุ่มบิ๊กไบท์
ได้เปิดเผยความประทับใจหลังร่วมเป็นจิตอาสาในครั้งนี้
ไปฟังเสียงนายวิรสักเล่าความประทับใจกันค่ะ
ก็คุณยายท่านนั้นมาจากปัตตานีนะครับ
เจ้าไอ้สมัยโกลก

จนมาถึงขอนแก่นเนี่ย แกมาสวดอภิษฐรรมช่วงเย็นเสร็จ

เมื่อวานนี้ผมได้ไปส่งที่เรือนพักญาติโรงพยาบาลศรีนครินทร์
ได้จัดแบบหาที่นอนที่พักอะไรให้แก
แล้วแบบแกให้พรให้อะไรอย่างนี้เป็น
เป็นแบบ รู้สึกว่า มีความสุขมากครับ

สิบแปด ครับ
เราก็บริการอยู่ตรงนี้จนถึงสามทุ่มครับครับ
คือมีประสบการณ์มาแล้วคือรอบรอบ
แล้ว แล้วก็ไม่ต้องนัดอะไรกันมากมาย

จะเป็นประจำครับเป็นประจำ

บางทีก็อาจจะเป็นทำโรงทานบ้างอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะวัดนู้นวัดนี้ก็จะมีเล็กน้อยบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
หรือไม่ก็ ออกช่วยกันไปใครไม่ว่างก็ออกเงินช่วยกันไป

ก็น้องทุกคนก็ภูมิใจทุกครั้ง
กลับไปก็ยิ้มกันทุกคนหายเหนื่อย

จะเป็นจุดที่วางดอกไม้จันทร์แล้วนะคะ
ที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง

ตอนนี้เรื่องของสถานที่ก็มีความพร้อมเต็มที่แล้วนะคะ
เพื่อที่จะรองรับประชาชนที่จะมาร่วมงาน
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ได้กว่า หนึ่งแสน คนค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้
ก็อยู่ระหว่างการสวดพระอภิษฐรรมในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกา
แล้วก็แล้วเสร็จไปในไม่กี่วินาทีที่ผ่านมานะคะ
ด้านหลังของดิฉันคุณผู้ชมจะเห็นภาพ
ศิษยานุสิตนะคะคณะเจ้าภาพและประชาชน
ที่มาร่วมวางดอกไม้จันทร์กันแน่นหอประชุมชั้นหนึ่ง

แล้วก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมอีกรอบในเวลา สิบเก้านาฬิกา
แต่ว่าประชาชนนั้นสามารถเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์ที่นี่ได้

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ